กับการหายตัวไปของเด็กหญิงคนนี้
หนูน้อยวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ
พ่อกับแม่เป็นห่วงมากเลยเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีคนพาตัวของหนูน้อยไป
เด็กแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนไม่สามารถเดินออกจากบ้านไปไหนไกลได้หรอกนะครับ
ทีนี้แม่ก็เสียใจอย่างหนักพ่อก็เสียใจอย่างหนัก
ฟังเสียงร้องไห้ของคุณแม่หน่อยฮะในการที่พยายามจะตามหาลูกนะครับ
อายุหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนที่หายออกจากบ้านนะฮะเมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายน
ในขณะที่น้องจีน่าเล่นกับแมวอยู่หน้าบ้านของตัวเองที่บ้านห้วยฝักดาบที่หมู่ สิบเก้า
ที่ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ไม่แพ้กับผู้เป็นพ่อฮะคือนายสุริยะวงศิลารุ่งนะครับ
พ่อก็รู้สึกเช่นเดียวกับผู้เป็นแม่แหละฮะ
พ่อเดินร้องไห้ตะโกนเรียกชื่อลูกสาว
ด้วยความเป็นห่วงทั่วหมู่บ้านทั้งวันทั้งคืน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับและตอนนี้พ่อบอกว่า
ขอเถอะคนที่เอาลูกสาวไปขอลูกสาวคืนมาได้ไหม
ลูกยังเล็กอยากให้มาอยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่นะครับ
คุณผู้ชมฮะความเสียใจของผู้เป็นพ่อและแม่
ที่ยืนเคียงข้างผู้เป็นพ่อของน้องจีน่าเนี่ย
ก็พยายามที่จะปลอบใจขอให้คุณพ่อตั้งสตินะครับ
เพื่อจะได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับแล้วก็พ่อเนี่ยก็คุยกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเชื่อ
ลักพาตัวไปและยังมีชีวิตอยู่
ขอให้คนที่เอาไปช่วยดูแลลูกให้ดี
เพราะลูกยังเล็กและวิงวอนเถอะ
ขอให้ส่งกลับคืนสู่อ้อมกอดของพ่อและแม่นะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานอนไม่หลับเพราะคิดถึงลูกสาว
ดูรูปของลูกตลอดทั้งคืนเลยคุณ
คิดถึงจนสุดที่จะบรรยายเพราะบอกว่า
ไม่รู้จะพูดยังไงมันคิดถึงมาก

หลังจากนี้ก็ฝากความหวังให้กับตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานช่วยติดตามลูกสาวด้วย
ผู้เป็นพ่อให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับ
แล้วก็พาทีมข่าวไปดูห้องนอนของลูกสาวนะ
ผ้าห่มผืนโปรดของจีน่า
แล้วก็เวลาที่น้องจีน่าไปไหนก็ต้องเอาผ้าห่มผืนนี้ไปด้วยทุกครั้งเลย
นี่คุณดูสิคือตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าว
พ่อเอาผ้าห่มมาหอมคือกลิ่นของน้อง

เอามากอดเอามาหอมเนี่ยนะครับ
พ่อมั่นใจว่าลูกสาวไม่น่าจะเดินหลงไปเอง
เชื่อว่าต้องมีคนลักพาตัวไปนะฮะ
ส่วนประเด็นที่มีปัญหากับคนในหมู่บ้าน

เพราะลูกสาวก็เป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน
และคนในครอบครัวก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไปเข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ
เพราะน้องหายไปสามวันสองคืนแล้วนะฮะ
ตลอดเวลาก็มีการประดมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
เข้าค้นหาตลอดช่วงที่หายไปนะครับ
เดินเท้าโดยชุดลาดตระเวนป่า
แล้วก็สุนัขดมกลิ่นของตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม นะครับ
แล้วก็ยังมีทีมรถจักรยานยนต์วิบาก
มีการค้นหาทางอากาศด้วยนะครับ
แล้วก็มีอากาศยานไร้คนขับนะครับ
หรือว่าโดรนนะฮะที่ติดตาม เด็กคนนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ในบ่อน้ำที่หมู่บ้านเนี่ย
ก็มีทีมนักประดาน้ำลงค้นหาทุกบ่อเลย
นี่คือโดรนที่บินอยู่ข้างบนแล้วก็เพื่อติดตาม
ส่วนนี้บ่อน้ำลึกสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ห่างจากบ้านของน้องจีน่าที่น้องหายไปคือประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่เจ้าหน้าที่ลงไปดำค้นหานี่คือก็ยังไม่เจอนะคะ
เออนะครับส่วนความคืบหน้าในการสอบสวนของตำรวจ
ในการหาร่องรอยของน้องจีน่านั้นนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุคลศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็เดินทางมาสอบปากคำพ่อกับแม่ของน้องจีน่า
แล้วก็นางสาวสุภารสพรชมพูซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นคนที่เห็นน้องจีน่าเป็นคนสุดท้าย
นี่การให้ปากคำของนางสาวสุภารสสำคัญเหมือนกันนะคุณนะ
คือเธอให้ข้อมูลนะฮะว่าในวันเกิดเหตุนั้นนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านผ่านมาแล้วก็เห็นน้องจีน่านะคุณ
เดินอยู่กลางถนนเพียงลำพังเพียงคนเดียว
เด็ก๑ขวบสิบเอ็ดเดือนคุณเดินต่อแตะต่อแตะอยู่นะฮะ
เธอก็เลยชะลอความเร็วรถแล้วก็จอดถาม
ถามว่าหนูจะไปไหนนะฮะแต่ว่าหนูน้อยไม่ตอบนะครับ
เธอก็ขี่รถผ่านไปตอนนั้นคือเธอบอกไม่ได้คิดอะไรจริง
แล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านที่เจอด้านหน้านะว่าเจอเด็ก
แต่ไม่รู้ว่าลูกใครลูกใครช่วยกันถามหน่อยนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจตั้งไว้สามประเด็นก็คือประสบอุบัติเหตุ อืม
สอง มีคนนำขึ้นรถไป นะครับ พัดหลงแล้วก็ถูกลักพาตัวไป นะฮะอืม
อกจากนี้นะฮะยังมีเบาะแสที่เพิ่มเติมคือพบรถยนต์
จำนวนห้าคันที่เข้าออกในหมู่บ้านในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับการหายตัว
ช่วงสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นของวันที่ห้ากันยายนเนี่ยแหละนะครับ
มันคาบเกี่ยวกันในช่วงเวลานั้นพบรถยนต์ห้าคันเข้าออกหมู่บ้านนะครับ
ตรวจสอบพบว่าเป็นรถของคนในหมู่บ้านสามคัน ส่วนอีกสองคันเนี่ยนะครับ
พิสูจน์หลักฐานให้เข้าตรวจสอบหาหลักฐาน
รวมทั้งหาเบาะแสเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดที่พบนะฮะ
ซึ่งในหมู่บ้านมีกล้องอยู่สามจุดอยู่นอกหมู่บ้านนะครับ
อย่างไรก็ตาม หกโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากน้องจีน่าหายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตำรวจนะครับไปนำตัวของนายอาผะอายุสี่สิบสี่ปีผู้ต้องสงสัยนะคุณ
ต้องบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อน้องจีน่า ใช่ค่ะ
และบ้านอยู่ห่างจากบ้านของน้องจีน่าประมาณแค่สองร้อยเมตรเอามาสอบปากคำแล้วครับ
โดยมีล่ามเป็นคนแปลนะฮะเนื่องจากนายอาผะเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้
ในการสอบปากคำนะครับนายอาผะยังให้การวกวน แล้วก็ตอนสอบปากคำครั้งแรกเนี่ย
นายอาผะปฏิเสธว่าไม่ได้อุ้มน้องจีน่าไปไหนแต่พอพ่อกับแม่ของน้องจีน่าเนี่ยพูดแย้งขึ้นมา
ว่านายอาผะเนี่ยเคยอุ้มน้องจีน่ามาก่อน นายอาผะก็ยอมรับครับ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปหา
แล้วก็ไปอุ้มเด็กไปอุ้มน้องจีน่าอยู่บ่อยครั้งแต่ที่พูดไปหมายถึงตอนหลัง
ผมเนี่ยไม่ได้ไปหาที่บ้านพ่อของน้องจีน่ามานานแล้ว แล้วก็จีน่าเนี่ยไม่ยอมให้อุ้ม
เพราะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว ใช่คือเรื่องประเด็นให้อุ้มเนี่ยพ่อกับแม่น้องก็บอกนะ
คือน้องจีน่าไม่ยอมให้คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่สนิทไม่คุ้นเคยเนี่ยได้จับตัวได้อุ้มเลย
คือถ้าเกิดเป็นคนไม่สนิทมาจับตัวมาอุ้มคือน้องจะร้องทันที
ทีนี้ฮะทางด้านของตำรวจนะฮะก็คือพันธ์ตำรวจเอกสุคลเนี่ย
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งลงพื้นที่เองเนี่ยนะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเท่าที่สอบปากคำผู้ต้องสงสัยรายนี้
ยังให้การไม่ตรงกับพยานที่ผู้ต้องสงสัยอ้างว่าพบกันมาก่อนนะฮะ
คือคือสรุปว่าประเด็นที่เขาพูดเนี่ยยังไม่น่าเชื่อถือทั้งหมด
ก็คงจะต้องให้สืบสวนจังหวัดไปไปตรวจสอบข้อสงสัยอีกทีหนึ่ง
ตอนแรกก็ ก็ไม่ไม่ตรงแล้วผู้ช่วยผู้ช่วยสมบัติเนี่ย
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า

สับสนหรือเปล่าตอนแรกก็บอกว่า ให้ผลระหว่างที่ผมสอบอยู่
ก็ให้ทีมงานออกมาสอบข้างนอกให้มาถามผู้ช่วย
ผู้ช่วยก็ว่าไม่ไม่ได้ไปแต่พอเรียกเข้าไปชนกันจริงจริง
ก็กลายว่าอ๋อไปไปด้วยกัน ก็อาจจะเกิดการสับสนหรืออะไรเงี้ย
ก็ยังมีข้อสับสนข้อพิรุธหลายอย่างแม้กระทั่งตัว ตัวพ่อพ่อเด็กเอง
ในทางคดีตำรวจก็ต้องดำเนินไปนะฮะ
ส่วนในการหาตัวน้องจีน่าเลยนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยนะหลายฝ่ายรวมถึงชาวบ้านเนี่ยได้ช่วยกันค้นหานะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะซึ่งถือว่าเข้าสู่วันที่สามที่น้องจีน่าหายตัวไปแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้มีการประชุมแผนก่อนที่จะออกค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเขาบอกว่าน่าจะมีการปรับแผนกันนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เตรียมออกค้นหาร่วมด้วยนะฮะ
โดยมีชาวบ้านจากหมู่บ้านปางกึ๊ดหมู่สิบหกตำบลอินทขินซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน
อีกประมาณสิบคนเนี่ยมาช่วยสมทบคุณ มาเดินเท้าลัดป่ามาช่วยค้นหาน้องจีน่านะครับ
โดยบอกว่าเห็นข่าวแล้วแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมใกล้เคียงหมู่บ้านกัน
ก็รู้สึกว่าน้องจีน่าเนี่ยเหมือนลูกหลาน รู้สึกเป็นห่วงก็เลยอาสามาช่วยนะครับ
แล้วก็ช่วงสายวันนี้จะมีการประชุมวางแผนก่อนที่จะออกค้นหาอีกครั้ง
โดยมีการปรับแผนแบบนี้ครับ
ในการเข้าไปค้นหาในพื้นที่สูงชันบนดอยที่อยู่รอบหมู่บ้าน
หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาปูพรมค้นหาพื้นที่รัศมีรอบหมู่บ้านที่เป็นป่าข้าวโพดคุณ
แล้วก็พื้นที่ราบแทบทุกตารางนิ้วแล้วแต่ไม่พบตัว
วันนี้ก็ปรับฐานหน่อยไปบนพื้นที่สูงแล้วนะฮะ
ซึ่งตอนแรกเองนะคุณนะคือหน่วยค้นหาบอกว่าโอ้โหไม่น่าเป็นไปได้ที่เด็กจะขึ้นไปบนพื้นที่สูง
นอกจากมีคนพาไป คุณคดีนี้มันกลายเป็นคดีที่คนก็มองว่าคล้ายกับคดีของน้องชมพู่
เพราะว่าตอนนั้นน้องชมพู่ก็หายตัวไปเหมือนกันแล้วก็ไปเจอน้องอยู่แต่ว่าสภาพคือไร้ลมหายใจแล้วนะคะ
แล้วก็พื้นที่หมู่บ้านชุมชนลักษณะคล้ายกันนะคุณนะเป็นพื้นที่ราบแต่ก็มีภูเขาสูงอยู่ด้วยนะครับ
และเมื่อวานทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับแม่ของน้องชมพู่เหมือนกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องจีน่า
คุณแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วมันลักษณะคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเลย
ก็ฝากให้กำลังใจพ่อและแม่ของน้องจีน่านะฮะเพราะว่าแม่น้องชมพู่บอกว่าเข้าใจหัวอกของพ่อแม่น้องจีน่าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เดี๋ยวก็ต้องไปหาหลักฐานพวกกล้องวงจรปิดสามตัวที่อยู่นอกหมู่บ้านเนี่ยเผื่อจะได้เบาะแสของน้องจีน่าอยาก
อยากให้หาตัวน้องเจอเร็วนะคะ